สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะระหว่างที่นั่งเรือมาเมื่อสักครู่นะคะสังเกตเห็นค่ะว่าท้องฟ้ามืดครึ้มค่ะเลยต้องมาประกาศเตือนคุณผู้ชมให้ระวังฝนตกหลังจากนี้ค่ะเนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะปกคลุมบริเวณประเทศลาวตอนบนและประเทศเวียดนามค่ะ
ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะคะจะดึงให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นมรสุมประจำฤดูฝนของไทยมีกำลังแรงขึ้นค่ะทำให้หลังจากนี้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะบวกกับก่อนหน้านี้นะคะประเทศไทยได้รับอิทธิพลจากพายุนูรีที่พัดขึ้นฝั่งของประเทศจีนนะคะทำให้มีฝนตกเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะต้องระวังกันในหลายพื้นที่เลยค่ะคุณผู้ชมในขณะที่ประเทศจีนค่ะเมื่อพายุนูรีพัดขึ้นฝั่ง
นะคะได้สร้างความเสียหายอย่างแสนสาหัสค่ะบ้านเรือนของประชาชนกว่า สองพัน หลังคาเรือนต้องจมอยู่ใต้น้ำคาดว่ามีมูลค่าความเสียหายมากกว่า สามร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวและนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้